หลังจากไปเที่ยวงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่า
คุณจะไม่ลืมข่าวนี้แน่นอน
เพราะที่นี่ไม่มีใครลืมได้
ดิฉันจะพาคุณไปวัดไผ่แขก
เตรียมเลยเตรียมสายตาและกล้ามเนื้อแขนขาของคุณให้ดี
เพราะเราจะพาไปเขย่าเซียมซียักษ์และก็ไปส่องขันน้ำมนต์
บรรยากาศเนี่ยคึกคักมากตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะคุณผู้ชม
วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีตลอดทั้งวันนี่
สาธุชนเขาเนืองแน่นมาก
มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดกันแล้ว
นะแน่นอนแหละว่าจะต้องมาหวังขอโชคขอลาบกันค่ะ ครับ
ต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดกันก่อนคือเข้าวัดเนี่ย
สิ่งแรกที่เราไปถึงก็คือต้องไปกราบสักการะหลวงพ่อ
ซึ่งในวัดไผ่แขกก็คือหลวงพ่อเสด็จประธานพรนะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งอีกหนึ่งจุดที่นิยมไปกันก็คือต้นตะเคียนทอง ครับ
และจุดที่แห่ไปกันมากก็คือบริเวณนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
รูปปั้นพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
โอ้โหดูสิคะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าลูกเด็กเล็กแดงนี่ก็ไปดูไปก้มไปเงยไปส่อง
ไปกระซิบขอพรข้างหูของพ่อขุนช้างด้วยนะ

นี่ก็คือขันน้ำมนต์หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีไงคะคุณ
บางคนก็บอกโอ๊ยต่อแถวส่องกันเลยนะเพราะว่าคนเยอะมากจริง
นี่ค่ะทีมงานของเรามาช่วยส่องแล้วนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะดูไม่ชัดว่ามันคือเลขอะไร
ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเนาะก็อยากจะเห็นชัด

งั้นไปดูแบบชัดแล้วกันจะได้ไม่ต้องก้มเงยปวดคอ

ดิฉันใช้สมาธิอยู่ ใช้สมาธิ อะไรนะ สมาธิสมาธิน้องใบ

ค่ะ มองไม่ชัดเหมือนกันนะ

นึกออกไหมคือถ้าเราเขย่าเซียมซีเล็กอะ
มันก็หล่นมาติ้วเดียวแล้วเราก็ไปดูความหมาย
แต่ว่าพอเขย่าเซียมซียักษ์แล้วใช้แรงเยอะเนี่ย
ลนออกมาทีโอ๊ยสามติ้วเลย

ไม่ง่ายนะคุณเอาจริงเซียมซียักษ์ขนาดนี้
เพราะว่ากว่าจะเขย่าได้เนี่ยขนาดผู้ชายอะ

เอาล่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนที่ไปที่วัดไผ่แขก
มีรอยยิ้มกลับมาแน่นอน
เพราะว่าหน้าวัดเขาก็มีแผงลอตเตอรี่
แบบนี้คุณดูนะคนแน่นอะ
จบครบในหนึ่งวัดค่ะคุณค่ะ
เดี๋ยวลุ้นกันแน่นอนว่าบ่ายนี้เนี่ย
ใครจะเฮ่ใครจะฮือ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
และอย่างที่บอกว่าทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะจ๊ะ
อย่างที่เห็นนะครับเช้าเนี่ยนะฮะ
น้องใบตองของผมก็จะมีอาการที่แบบตื่นเต้นเฮฮา
สายหน่อยขึ้นมาก็ยิ่งคึกยิ่งคัก
พอพ้นเที่ยงเข้าสู่บ่ายเท่านั้นก็เริ่มจะมีอาการ

มันเริ่มลุ้นไงมันเริ่มลุ้นว่าเฮ้ยกำลังจะออกแล้วอีกนิดเดียว

พ้นเลขเท่านั้นแหละช่วงนั้นเท่านั้นแหละ
โอ้โหเนี่ยอาการก็จะเป็นแบบนี้ในทุกครั้งไป

มันเป็นเรื่องของความเชื่อจงใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฟังน้องใบตองเล่าไปอย่าได้เคลิ้มตาม

แม่เอจ้าเขาส่งรูปโอเคมาด้วยนะ